ไปดูอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีกันหน่อยนะครับ
เกือบจะเกิดเป็นเหตุสลดแล้วนะฮะ
พ่อแม่ให้ลูกขึ้นรถก่อน
ขึ้นไปก่อนลูกขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนลูกขึ้นไปก่อนฮะ
โดยที่ผู้ใหญ่ยังอยู่นอกรถอยู่เลย
แต่ปรากฏว่าพอลูกขึ้นไปแล้วกดล็อกประตูเฉยเลย
ออกมาไม่ได้เปิดไม่ได้
พ่อแม่อยู่ข้างนอกอาจจะช่วยลูกยังไงนะครับ
ก็ต้องตามช่างกุญแจช่างประตูมาช่วยเปิดให้นะครับ
นาทีช่างไขกุญแจรถโดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก่อนจะเปิดกุญแจได้นะฮะ
พ่อแม่ก็รีบอุ้มเด็กหญิงตัวน้อยที่ติดอยู่ในรถ
ออกมาด้วยความดีใจเพราะเด็กก็กลัวเหมือนกัน

เหตุเกิดขึ้นนะฮะบริเวณร้านแดงอพอลโล
ติดถนนสุขุมวิทย์เขตเทศบาลเมืองชนบุรีครับ
พ่อแม่เด็กก็คือนายวรวุฒิและก็นางพัชราพันธ์
มีอาชีพขายเสื้อผ้าแฟชั่น

มีพลเมืองดีได้ใช้โทรศัพท์มือถือ
เปิดวีดีโอให้เด็กหญิงเค้ก
อายุหนึ่งขวบเศษที่ติดอยู่ในรถได้ดู
เพื่ออะไรคุณไม่ให้หนูน้อยตื่นตกใจเกิดอะไรขึ้น
นะฮะ เนี่ยขวบกว่าเองตัวนิดเดียว
ให้เด็กดูนี่ไปก่อนลูกดูนี่ก่อนลูกอย่าเพิ่งตกใจนะ

โดยให้ไปเล่นอยู่เบาะหลังเพราะเกรงว่าเด็กเนี่ย
เดี๋ยวถ้าอยู่เบาะหน้าจะไปขยับเกียร์รถอีก

รถติดเครื่องอยู่ด้วยใช่ฮะ
ก่อนที่ร้อยตำรวจเอกนัทธวุฒิณเชียงใหม่
รองสารวัตรปราบปรามสพเมืองชมบุรี
ซึ่งรับแจ้งก็ได้เข้าตรวจสอบแล้วก็ติดต่อไปยังช่างเช่า
เปิดร้านกุญแจอยู่ข้างธนาคารออมสิน
ให้มาเปิดล็อกกุญแจในเวลาต่อมานะครับ
พ่อของหนูน้อยเล่าว่ามานั่งกินข้าวต้ม
พออิ่มแล้วก็กำลังจะกลับกัน
โดยได้ติดเครื่องแล้วก็ให้ลูกขึ้นไปก่อน

ส่วนแม่เด็กเดินมาทีหลัง
ปรากฏว่าขณะที่ลูกอยู่ในรถ
ลูกก็ตามภาษานะภาษาเด็กนะ

คราวนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
จากพ่อแม่ของหนูน้อยคนนี้แล้ว

เตือนใจพ่อแม่คนอื่นด้วยนะครับ
อย่าปล่อยให้ลูกเข้ารถไปก่อน
จะเข้าพร้อมกันหรือว่าให้ผู้ปกครองเข้าไปนั่งก่อน
พอช่วยออกมาได้ปรบมือหมดตำรวจบอกปรบมือเลยนะฮะ